เกิดเหตุการณ์ที่เพื่อนบ้านหวาดภาวะในจังหวัดเพชรบุรีอีกแล้วครับ
เมื่อไม่กี่วันนี้ก็มีเรื่องเศร้าใช่ไหมฮะที่มีคนคลั่ง
แล้วก็ยิงมีคนตายสามเจ็บสามล่าสุด
เพื่อนว่าเพื่อนบ้านบอกว่าผู้ชายคนนี้เขาคลั่งฮะท้าให้ยิงด้วย
ให้ยิงเขาไม่พอวันดีคืนดีฮะไปทำร้ายร่างกายเพื่อนบ้าน

เนี่ยเห็นไหม
นไหม เห็นไหม เนี่ย ดูดิที่รัก ที่รักดูดิ
เป็นไงฮะ ออกมาสิออกมาจะยิงกูเหรอ

นี่สองคลิปนะครับพี่มิ้วคุณผู้ชมดูทีละคลิป

ใช้ชีวิตอยู่แบบน่ากลัวแล้วก็มีข้อความที่เป็นตัวอักษรสีแดงครับ
บอกว่าเพชรบุรีเหมือนกันตำรวจทำอะไรไม่ได้
สงสัยต้องรอกราดยิงเหมือนในข่าววันก่อนปาอิฐใส่น้าที่บ้านเย็บเจ็ดเข็ม
จับวันเดียว ปล่อยตัวมาเมื่อวาน เครียดกินเหล้าคลั่งบ้าอีกแล้ว
นี่คลิปแรกนะครับแล้วเขาก็ตะโกนแบบนี้ ที่ถ่ายเอาไว้เป็นหลักฐาน
ดูต่ออีกคลิปหนึ่งฮะ คลิปนี้เขาบอกว่าวันก่อนครับ ภาพตอนกลางคืน
อันนี้วันก่อนค่ะ ช่วงที่เขาจะปีนเข้ามาคือ เป็นรั้วต้นหนามข้ามมาไม่ได้
เอาอิดบล็อกเนี่ยเครื่องใส่หัวน้าที่บ้าน เย็บไปเจ็ดเข็ม
จับปล่อยกลับมาวันเดียวเป็นเหมือนเดิม
ถ้าเขามีปืนที่บ้านเราคงตายไปแล้ว
หลังจากที่มีคนไปคอม เมนต์นะครับบอกว่าเนี่ยที่บ้านเรา เพชรบุรีเหมือนกัน ไม่ใช่ ไก่
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยครับ
เพราะว่ากลัวจะเกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญซ้ำรอย
ผู้ที่เดือดร้อนพิกัดพื้นที่อยู่ในพื้นที่ตำบลบางขุนไซ
อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีครับ
ไปเจอกับนายรักศักดิ์ก็น่าจะชัดเจนว่านี่คือผู้เสียหาย
เพราะว่ายังแปะแผลอยู่เลยฮะทั้งที่หน้าผากและที่ต้นแขน
นายรักษักหรือว่านายบอยอายุสี่สิบเก้าครับ
เป็นคนเจ็บและเป็นน้าชายของเจ้าของคลิปที่เขาเอามาโพสต์ลง
ขอความเป็นธรรมและขอให้ช่วยจัดการปัญหานี่แหละฮะ
คนก่อเหตุคือนายวรณิตหรือว่านายบุญทิ้ง
บ้านสองคนนี้อยู่ติดกันครับมีเพียงแค่สังกะสีและพุ่มไม้กั้น
บอยคนเจ็บเล่าให้ฟังว่าหกเดือนก่อนครับ
นายบุญทิ้งถูกรถชนและเริ่มมีอาการทางประสาท
เมียหอบข้าวหอบของพร้อมกับลูกอายุห้าขวบ

จากบ้านแหลมไปชะอำนี่ก็ไกลพอสมควรนะฮะ
ส่วนหนึ่ง เมียย้ายไปเพื่อไปทำงานหาเงินด้วย
แล้วก็ทำให้นายบุญทิ้งเริ่มเครียด

เข้าใจคิดว่าเมียมีชู้เลยหอบลูกหอบของหนี
เขาชี้ให้ดูนี่คือรั้วกั้นนะครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
จะมีพุ่มไม้แบบนี้เป็นรั้วหนาม

ก็เลยเจอกันอยู่บ่อยเขาก็เครียดนะครับ
ฝั่งนู้นเองเครียดว่าเมียจะมีชู้หรือเปล่า
แล้วก็หาเรื่องคนนู้นคนนี้ครับหนักสุด
มาเข้าใจว่าในบอยคนเจ็บเนี่ยแอบตีท้ายครัวคือเป็นชู้
กับเมียคนก่อเหตุ ทั้งที่ก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับนายบุญทิ้งฝั่งคนก่อเหตุตะโกนด่า
เขาทนไม่ได้แล้วรอบนี้ก็เลยเดินไป
เดินไปปั๊บนายบุญทิ้งใช้อิดทุ่มใส่หน้า
หน้าผากขวาตรงนั้นนะฮะทำท่าทำมือแบบนี้เขาบอกโอ้โห
โดนเต็มๆหน้าผากขวาแตก เย็บไปเจ็ดเข็ม
ต้นแขนขวาที่เห็นแปะผ้าก๊อสเหมือนกัน
แผลตรงนั้นเนี่ยนะฮะยาวประมาณครึ่งไม้บรรทัดสิบห้าเซนครับ
มีแผลอีกจุดหนึ่งก็เลยไปแจ้งตำรวจโรงพักบ้านแหลม
ให้จับตัวไปและเหมือนในคลิปที่บอก
จับไปเสร็จแล้วก็ถูกปล่อยตัวแล้วก็กลับมาอาละวาดเหมือนเดิม
เขาเดือดร้อนมากลองฟังครับ
ทำยังไงดีเพราะว่าอยู่อย่างนี้มันอันตราย
ผมจะออกจากบ้านผมก็ต้องคอยมองซ้ายมองขวา

ถ้าผมออกไปแล้วเขาถือมีดมาฟันผม

มีการสูญเสียอย่างเงี้ยใครรับผิดชอบผมได้มั่ง
ใช่แล้วออกไปเนี่ยถ้าวันไหนเขาทำอะไรขึ้นมา
ก็กลัวไงเด็กอะ ด่าทุกหน้า

เพื่อนบ้านรั้วติดกันด้วยแล้วมีอาการแปลกแบบนี้

หลักฐานตามที่คนเจ็บบอกฮะ

ไปคุยกับในฝั่งคนก่อเหตุหน่อยก็แล้วกัน
ได้คุยกับแม่คนก่อเหตุชื่อว่านางเรียม
นี่ครับแม่คนก่อเหตุ
นางเรียมมีวาสนาอายุ เจ็ดสิบหก ปีครับ
บอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหากับเพื่อนบ้านนะ
จนกระทั่งลูกชายไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดฮะ

แล้วไปประสบอุบัติเหตุจากนั้นลูกก็เปลี่ยนไป
ลูกเข้าใจว่าเมียมีชู้

แล้วเมียก็เลยหายออกไปจากบ้าน
แม่เองพยายามบอกลูกแล้วชี้แจงแล้วอธิบายแล้ว

ที่นอนอยู่บนเตียงไม้เนี่ยนะฮะไปรักษา

โตอายุป่านนี้แล้วก็ยังดื้ออยู่

เขาไม่เป็นอะไรเขาไม่ได้บ้า

บางทีก็ก็ด่าเมียเนี่ยด่าลงโทรศัพท์
ด่าหยาบคายแบบนี้

ปรากฏว่าไปตรวจหาสารเสพติดไม่เจอครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
มีเพียงแค่อาการคุ้มคลั่งจากโรคพิษสุราเรื้อรังครับ

ตอนคุมตัวปรากฏว่าตำรวจก็เจอกับตัวเหมือนกันนะฮะ ค่ะ
ไปทำลายทรัพย์สินโรงพักพังเสียหาย
เอาล่ะคราวนี้จะจัดสายตรวจลงพื้นที่ดูแลความปลอดภัยให้กับชาวบ้านครับ
ส่วนนายบุญทิ้งเองก็คงจะต้องเข้าสู่ขั้นตอนการบำบัดรักษาต่อไป

ปล่อยไว้ไม่ได้ค่ะชายคลุ้มคลั่งแบบนี้ก็ไม่แน่ใจ
หลายข่าวเนอะลักษณะแบบนี้คนที่อยู่รอบตัวเขาก็เดือดร้อน